ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ส่งทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
ก็คือเป็นเนรสิบเอ็ดรูปพระหนึ่งรูปแล้วก็น้องอดุล

ไปที่นครพนมเพื่อไปร่วมส่งจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่ามีพิธีลอยอังคารในวันนี้ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวย้อนกลับไปดูบรรยากาศที่หอประชุมอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงรายช่วงเช้ากันก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายสมศักดิ์คณาคำในอำเภอแม่สาย
ก็นำข้าราชการและประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีทำบุญ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ครั้งนี้มีพระแล้วก็สามเณรทีมหมูป่าอาคาเดมี่
นำโดยพระเอกพลจันทวงศ์มาร่วมบินทบาทในครั้งนี้ด้วยค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นช่วงเช้าสำหรับพิธีในช่วงเช้า
พอตกช่วงบ่ายสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ว่าราชการจังหวัดก็คือนายประจนปรัชกุล
ได้เดินทางไปส่งไปส่งพระเอกพลสารโทสามเณร
สมาชิกหมูป่าอาคาเดมี่ สิบเอ็ด รูป
แล้วก็มีน้องอดุลสามออนผู้ปกครองของสามเณร
ขึ้นรถตู้แบบนี้เนี่ยนะคะรถตู้หกคันค่ะ
เพื่อเดินทางไปจังหวัดนครพนม

ก็เพื่อร่วมพิธีลอยอังคารของจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
นาวาตรีสมานกุนันที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
การค้นหา สิบสาม หมูป่าอาคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวง
ก็คือช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ
โดยพิธีจะจัดขึ้นที่บริเวณท่าเรือท่องเที่ยว
หน้าตลาดอินโดจีนจังหวัดนครพนมช่วงเช้าวันนี้ล่ะค่ะ
เพื่อที่จะส่งจ่าแซมเป็นวาระสุดท้าย
ส่วนบรรยากาศที่ขัวศิลปะอันนี้เป็นเก็บตก
สำหรับ เรื่องของภารกิจพิชิตถ้ำหลวงช่วย สิบสาม ชีวิตออกมา
บรรยากาศที่ขัวศิลปะเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดเมื่อวานนี้
ไปร่วมกันบรรจงวาดออกมาลงสีเพื่อที่จะ สะท้อนเรื่องของภารกิจ สิบสาม ชีวิต
ที่ไปติดถ้ำหลวงเนี่ยนะคะเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่เริ่มวาดกันคือ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ตอนนี้ภาพเหล่านี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ส่วนนี้เสื้อเหลืองท่านนี้นะคะอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติบอกว่าขอบคุณศิลปินทั้งหมดที่มาร่วมกันสร้างภาพ
เป็นภาพวาดประวัติศาสตร์บนผืนผ้าใบขนาด ยาว สิบเก้า เมตร กว้าง สาม เมตร
เชื่อว่าจะเป็นรูปประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรูปหนึ่ง
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทั่วโลกอยากมาชม
รูปที่รู้จัก กันดีทั่วโลกเลยนะ
แล้วจะนำรูปมาทำเป็นภาพพิมพ์โปสการ์ดหนังสือ
เพื่อจำหน่ายหารายได้ให้สาราถ้ำหลวงต่อไปในอนาคตด้วย
แล้วก็ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะจะเริ่มลงผังก่อสร้างศาลา
ส่วนอนุสวรีจ่าแซมตอนนี้คืบหน้าไปเยอะ
ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปอีกห้าเดือนทุกอย่างเนี่ยนะคะ
คุณเฉลิมชัยบอกว่าก็จะแล้วเสร็จนะคะสำหรับอนุสวรีจ่าแซมที่จะมีการสร้างขึ้น
ใครที่ไป เที่ยวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนหลังจากนี้ไปก็จะได้ดูภาพนี้กันด้วยนะ ใช่ครับ ใช่

เป็นการรำลึกสำหรับเหตุการณ์พิชิต สิบสาม ชีวิตที่ไปติดถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ